ความคืบหน้าของบุคคลในแวดวงข่าว

เป็นที่เคารพรักของทุกคนนั่นก็คือเจยุ
เจยุเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

จนกระทั่งล่าสุดในช่วงประมาณตีสามครึ่งที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครอบครัวของเจยุนั้นแจ้งว่า
คุณยุวดีธัญสิริหรือว่าเจยุนั้นถึงแก่กรรมอย่างสงบแล้วนะครับ
โดยคุณยุวดีธัญสิริเป็นอดีตผู้สื่อข่าวอาวุโส
ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่ธรรมเนียบรัฐบาล

เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา

ก่อนที่อาการจะทรุดหนักแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พระมงกุฎเกล้าเมื่อสามมีนาคมนะครับ
แล้วอาการก็สุดลงไม่รู้สึกตัว
จนต้องมีการปั๊มหัวใจเพราะว่าระหว่างนั้น

ก็พยายามที่จะยื้อชีวิตแล้วก็รอดูอาการอยู่

นักข่าวก็ไป นักการเมืองอดีตนักการเมืองไปหมด ใช่ค่ะ

เป็นภรรยาของพลเอกสิริชัยธัญสิริอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม
เจยุทำงานในตำแหน่งผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำทำเนียบรัฐบาลมานานกว่า สี่สิบ ปี เป็นบุคคลที่มากประสบการณ์ในวงการสื่อมวลชนคนหนึ่ง ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวธัญ
เมื่อตีสามครึ่งที่ผ่านมานะครับ